วันนี้พาไปดูสาวหมอลำครับเข้าวัดไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนมที่นครพนมครับค่ะ
นำซ้ำคนที่ขโมยรองเท้าเธอไปขอโทษแบบผ่านผ่านยังไม่พอนะครับ
คว่างมีดใส่เธออีกดูเหตุการณ์ครับ
น่ะมาวัดก็ยังขโมยของคนอื่น เกิดที่ยังคืน แบบใดคือได้มาลักรองเท้าคนอื่นนี่ แล้วแล้วขโมยของคนอื่นทำไม อย่าอย่าไปทำโทรศัพท์เขาอย่าทำเขาจะจับคุณเป็นคนขโมยของคนอื่น แล้วคุณไม่มี เอาไปคืนเพิ่นเลยแล้ว จะถ่ายยัง ทำไมคะเนี่ย
สิมาทำแบบนี้แจ้งจับกันนะคลิปเขาก็มี หลักฐานก็มีเนี่ย ช่างถ่ายภาพทั้งหมด
สิมาขอโทษแบบนี้บ่ได้ถ้าสมมุติว่าบ่แม่นเฮามาเฮ็ดจังซี่นี่
คุณสิคืนบ่คุณต้องเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้
เพราะนี่มันสถานที่สาธารณะนะในวัดนะ
เขาในวัดแต่งตัวกับบ่สุภาพแล้วยังมาหาลักของคนอื่นนี่แหม่ โอ้ อ้าว อ้าวอ้าว อย่าไปที่ฉันน่ะตำรวจจับเอามันทำไม ก็ไหนจะมาดึงหนีใส่ห้าเนี่ยเจอตำรวจเลย คือต้องเธอจับเนี่ยจับอะไร จับเขาไว้เลยเขา คุณเป็นไม่แย่
แม่งจะซ่ามึงหลักของคนอื่น

ทั้งทั้งที่หลักฐานคาเท้าอยู่เพราะ ว่าใส่รองเท้าของคนอื่นอยู่อะใช่ครับ

คือถอดคืนแล้วก็ขอโทษแบบผ่านๆยังไม่พอ
ยังจะแย่งโทรศัพท์ของคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
หลังจากนั้นครับคว่างมีดใส่อีกต่างหาก
โอ้โหไม่ยอมรับแถมทำร้ายเขาอีก
นี่ครับคลิปหลักฐานชัดเจนเลยครับ
ก่อนหน้านี้นางสาววนิชยาหรือว่าคุณเจนนี่
สาวคณะหมอลำใจเกินร้อย
เธอไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนม

เป็นที่เคารพสักการะทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับว่าคลิปที่เธอถ่าย
ถ้าย้อนกลับไปตอนต้นเนี่ยเธอเดินเท้าเปล่าเลยนะครับ

เดินเท้าเปล่าแบบนี้โอ้โหพื้นหินอ่อนพี่มิ้วคุณผู้ชม

ต้องเดินเท้าเปล่าเพื่อไปทวงรองเท้าของเธอคืน
จากคนที่แอบสวมแอบขโมยไปครับ
เธอไปเห็นภาพหลักฐานมันชัดเจนมาก

คนที่ก่อเหตุท่าทีไม่พอใจเอาพูดขอโทษ
แต่เมื่อเรื่องเหมือนยังไม่จบฮะ
คนก่อเหตุคว่างมีดใส่ผู้เสียหาย

แล้วก็จับล็อกกดลงพื้นเนี่ยนะครับ
ผู้เสียหายเขาได้มีการไลฟ์ชี้แจง

บอกว่าเมื่อวานนี้ไปถอดรองเท้าที่หน้าประตู

เข้าไปไม่ถึงสิบนาทีครับพอออกมา

ก็เลยถามคนแถวนั้นได้คำตอบว่า

เธอก็เลยเดินเท้าเปล่าจ้ำไปเลยครับ
ไปถึงปั๊บแหมนี่ไงรองเท้าของฉัน

แล้วแต่งตัวไม่สุภาพด้วยที่เธอบอกในคลิป
มาวัดพระธาตุพนมทำไมแต่งตัวมันว่าวิวขนาดนั้นล่ะ

แต่คนที่เอารองเท้าเธอไปไม่พอใจโวยวาย

ซึ่งเธอกำลังถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แย่งไปเพื่อจะโยนโทรศัพท์ทิ้ง
ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอครับ
หยิบมีดของร้านค้าแถวนั้นเครื่องใส่เธออีก
โชคดีมากว่าเจ้าของรองเท้าเนี่ย
ใส่กางเกงขายาวเลยไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้บาดเจ็บนะครับ
หลังเกิดเหตุ คนที่แอบขโมยรองเท้าเธอไป
พยายามอาศัยช่วงชุลมุนครับปีนกำแพงวัดหลบหนีไป
ก็คือหลังจากที่เขามีการพยายามจะจับตัว
ล็อกตัวไว้แบบนี้ปีนกำแพงเลยนะครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วครับเหตุการณ์นี้เธอมองว่า
คนก่อเหตุเจตนาไม่ดี เท่าที่ถามแม่ค้าแถวนั้นบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเคยก่อเหตุมาแล้ว
เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจสภ.ธาตุพนม
พฤติกรรมแบบนี้เธอมองว่าไม่เหมาะสม
ขโมยของยังไม่พอพยายามทำร้ายเธออีกอะ

นี่นะฮะลองฟังเธอเล่าเพิ่มเติมครับ
เพิ่นรับรู้ แต่ว่าถ้า ถ้าจะเอาเรื่องไหม เขาบ่เอาหรอกครับ แต่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำ ตำรวจเลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด แม่นค่ะ แม่นค่ะ คือหลักหลักเลยคืออยากให้แบบว่า บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ของทางวัดหรือว่า เอ่อ ผู้ว่าราชการอิหยังจั่งซี้
คือสถานที่หม้องนี้มันเป็นสถานที่สาธารณะ
เป็นสถานที่ที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์ที่คนเขา
ที่นักท่องเที่ยวเขาก็ไปไปกันหลาย

ควรจะไปด้วยจิตใจที่ดีเนาะจิตอันเป็นกุศลไปทำบุญแต่ไปขโมยของเฉยเลย ครับ